ข่าวแรกค่ะหลายคนตกใจเป็นถึงพระเอกทำไมโดนคดีดังแบบนี้นะคะ
คุณเติ้ลธนพลมีการแชร์กันเยอะค่ะ
บอกว่าโดนคุกสองปีหกเดือนมันยังไงกันแน่นะคะ
ข่าวใหญ่เลยแหละสายวันนี้ค่ะสารจังหวัดฉะเชิงเซาพิพากษาจำคุกห้าปีค่ะ
พระเอกชื่อดังเติ้ลธนพลข้อหารักทรัพย์ลักลอบใช้ไฟหลวงไปใช้ในร้านคาแคร์นานกว่าสองปี
ถามว่าไฟหลวงมันขโมยได้ยังไงเอาจริงมันมีเทคนิคมันมีวิธี
แต่คนดีเขาไม่ทำกันพูดกันอย่างนี้ตรงคุณผู้ชมค่ะ
แต่เติ้ลเขาก็ให้รับการสารภาพนะสารก็เลยลดโทษให้เหลือจำคุกสองปีหกเดือนโดยไม่รอลงอาญา
ทนายความของคุณเติ้ลค่ะขอยื่นประกันตัวออกมาสู้คดี
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐเราก็โทรไปสอบถามผู้จัดการส่วนตัวเนาะ
ผู้จัดการก็บอกว่าก็เป็นไปตามข่าวนั่นแหละ
ส่วนตอนนี้นะคะคุณเติ้ลเองก็ได้กำลังใจดีแม้ว่ากระแสด้านลบค่อนข้างเยอะนะ
เอาจริงก็ต้องยอมรับในกระแสในโซเชียลเนี่ยก็ด่าเยอะอยู่เหมือนกันพูดกันตรง

แต่เห็นว่าไม่กระทบกับงานเนาะมีละครที่ถ่ายทำอยู่
แล้วก็เดี๋ยวจะสู้คดีต่อไปจะจบยังไงก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะคะ
คือเรียกว่าก่อนหน้านี้ประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย
คุณเติ้ลเขาก็มีในเรื่องของคดีเกี่ยวกับเรื่องรถมือสองมือสองในการทำอู่
หลายคนก็บอกว่าอู่เนี่ยเหมือนมันมีที่มาที่ไปแปลกหรือเปล่า
ให้ไปตรวจสอบกันด้วยเขาก็เหมือนเคลียร์กันไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
อันนี้มาเรื่องลักลอบใช้ไฟหลวงอีก
ก็ว่ากันไปเนาะผิดก็ ว่าตามผิดถูกก็ว่าตามถูกนะคะรอ ติดตามต่อไปค่ะ ค่ะ จ้า อะคุณผู้